ที่โยคีปอโยคีโรเบิร์ต

คือเขาเปลี่ยนสีเครื่องแต่งกายแล้วใช่ไหมพี่อุ๋ย

นักข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นะคะ ครับ
นักสงเขากระโจมที่จังหวัดราชบุรี
เดี๋ยวถ้านักข่าวของเราพร้อมจะให้รายงานสดเข้ามา
แต่นี่คือภาพสดเลยเชิญคุณวิรยุทธ์นะคะ
ส่วนณขณะนี้เป็นบรรยากาศในขณะที่คุณปอและคุณโรเบิร์ตนะครับ ซึ่งได้มีการบวชเป็นโยคีพราหมณ์
ไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ
จะมีการเดินขึ้นไปปักกรดนั่งสมาธิอยู่บนเขากระโจมนะครับ
ซึ่งจุดตรงนี้เนี่ยจะอยู่ห่างจากประมาณ สถานธรรมเนี่ย
คุณปอกับคุณโรเบิร์ตเนี่ย ตามภาพที่ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับ
ไม่ได้มีการสวมรองเท้านะครับ
ได้เนื่องจากว่าทั้งสองท่านเนี่ยยังอยู่ในช่วงของระหว่างการ
เรารายงานมาว่าโยคีปอและโยคีโรเบิร์ตนะคะไปที่วัดเขากระโจม
ห่างจากสถานปฏิบัติธรรมที่บวชนะคะประมาณสักยี่สิบกิโล
ก็ได้มีการสวดมนต์ไหว้พระทำบุญอุทิศส่วนกุศล
แล้วก็ทำพิธีเดินฝ่ากองฟอน
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสัมภเวษีวิญญาณเร่ร่อน
แล้วก็เป็นกิจกรรมฝึกความอดทนของผู้ปฏิบัติธรรม
ก็จะขึ้นไปปักกรดนั่งสมาธิเขากระโจมคืนนึงนะคะ
แล้วก็เดี๋ยววันถัดไปจะทุดงไปเรื่อย
ข้ามไปเขตจังหวัดกาญจนบุรีเป็นเวลาสิบห้าวัน
ยืนยันว่าไม่ข้ามออกชายแดนเมียนมานะคะ
เพราะว่าอยู่ชายแดนพอดีไงคะ
หลายคนก็กังวลว่าที่บอกเดินทุดงเดินทุดงเนี่ย

พระอาจารย์อุเทรนจ้าวาดวัดท่าไม้

ท่านก็ยืนยันตั้งแต่เมื่อวานที่แถลงข่าวบอกโอ้โหไม่หรอก
พรมแดนของเราเนี่ยถ้าหงทหารตำรวจเยอะแยะไปหมด

เขาก็ไม่ได้หลบหนีอะไรตอนนี้อยู่ในช่วงการประกันตัว
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยก็ได้รับแจ้งมาว่าคือ
โยคีปอลโยคีโรเบิร์ตปิดวาจา

เขาส่งเป็นคลิปมาใช่ไหม

จากในสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ราชบุรีแล้วก็ส่งผ่านมายังสื่อมวลชน

ใช่ค่ะซึ่งก็ได้รับคำยืนยันว่าระหว่างการปฏิบัติธรรมเนี่ยค่ะ
ถ้าหากตำรวจติดต่อมาเพื่อให้ปากคำอะไรเพิ่มเติม
ก็สามารถติดต่อผ่านทีมงานได้

มีทีมงานติดตามไปด้วยก็จะพร้อมที่จะไปให้ปากคำกับตำรวจทันที

อ่านี่นะฮะให้ดูล่าสุดตรงนี้ไว้ก่อน
ใช่ค่ะเพราะว่าเพิ่งเริ่มออกทุดงที่เขากระโจมอะค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยรีบส่งภาพมา

ไล่กันอีกทีนึง เอาทนายเดชาที่เมื่อสักครู่ค้างเอาไว้อะ เรื่องการทำงานต่าง
การผ่าชนะสูตรศพต่างนะฮะ
ยืนยันว่าไม่ได้มีการขัดขวาง หรือว่าการเตะถ่วงอะไรทั้งสิ้น

แล้วก็ฝากบอกบรรดาผู้มโนโซเชียล
ว่าขอให้มั่นใจการทำงานของทนายความในคดีคุณแตงโม
ต้องให้กำลังใจกันอย่าเพิ่งด่วนวิพากษ์วิจารณ์
ตอนนี้รถทัวร์เนี่ยที่จอดรถทัวร์เต็มหมดแล้ว ลองฟังหน่อยนะฮะ ค่ะ เป็นข้อบ่งชี้ว่า ไม่มีผมไม่ได้เคยแตกแยกอะไรคุณหมอเลยเพราะคนที่ผ่าศพไม่ใช่คุณหมอนะเออนะนะผมสนับสนุนการผ่าศพอยู่แล้ว นะครับคุณหมอไม่ได้เป็น
ผ่าศพนะครับเป็นคนสังเกตการณ์ผมจะไปทะเลาะกับคุณหมอทำไมไม่มี นะส่วนใหญ่ก็มีคนไปปั่นไปอะไรต่างผมไม่มีเรื่องอะไรคุณหมอพรทิพย์

ก็เลยมอบหมายให้ทนายความดำเนินการให้
ก็ให้ทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยทนายความไปสังเกตการแทน
ทีนี้ข้อสงสัยสิบเอ็ดข้อที่แม่บอกแม่ยังติดใจสงสัยเนี่ยนะ
อยากให้ชนะสูตรรอบสองก็คือมาจากสังคมนี่แหละ
ที่อยากจะให้คุณหมอได้ช่วยพิสูจน์หน่อย

ซึ่งการชนะสูตรรอบสองก็มั่นใจการทำงานของเจ้าหน้าที่
โดยเฉพาะแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน

และท่านสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ก็ยืนยันกับแม่ว่าจะทำให้ชัดเจนและดีที่สุด
คุณแม่ยอมรับว่าคิดถึงทุกวัน
อยากให้เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่
ที่เห็นลูกในสภาพที่เสียชีวิตแบบนี้มันสุดจะพันนา

น้องโมกำลังน่ารักและรักคุณแม่

อยากให้สังคมเข้าใจแม่ด้วยว่าแม่ทำทุกอย่างเพื่อลูกจริง
ชี้ในข้อที่คุณแม่สงสัยใช่ไหมถูกไหมคะแล้วก็หมอที่ผ่าก็จะผ่าขาดการพักผ่อนพัก ผ่อนไม่เพียงพอ มันคือเลยทำให้เราบางทีตาลอยนะ ครับ อืม ครับ
ตาลอยๆ สมองก็ไม่แล่น มึนมึนงงสมองไม่เกิดการ ครับแม่ อืม
อ่อนเพลียอาการอ่อนเพลียเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่
ขึ้นมาอย่างเงี้ย เออมันมัน ครับแม่

คิดถึงทุกวันแม่ คิดถึงทุกวัน
คุณแม่บอกว่าก็เป็นข้อสงสัยที่สังคมสงสัยด้วย คุณแม่ก็เลยอยากจะให้มันสิ้นสงสัยด้วยการชันสูตรรอบสองก็ขึ้นอยู่หน้าจอเราอธิบายไปแล้วนะคะว่าสิบเอ็ดข้อสงสัยก็คือที่จุดไหนอย่างไรบ้าง ค่ะ ครับครับ อืม
วันนี้ก็มีการแจ้งเบื้องต้นกันแล้ว ผลอย่างละเอียดก็คงต้องรอฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คุณแม่ก็อายุหกสิบกว่าแล้วอะอาจจะพักผ่อนน้อยช่วงนี้ ใช่ค่ะ

ท่านผู้ชมครับทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยทนายความในคดีของคุณแตงโมที่คุณแม่แต่งตั้งเอาไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยนะฮะ
วันนี้ไปเป็นตัวแทนคุณแม่นะครับไปสังเกตการการผ่าชนะสูตรรอบสอง
คือความจริงธนายกิจสนะเนี่ยไปสพเมืองนนทบุรีอยู่วันสองวัน
บอกว่าจะมาพบพนักงานสอบสวนหน่อย
มีเรื่องเกี่ยวกับหลักฐานสำคัญในคดีคุณแตงโม

วันนี้บอกต้องขอเลื่อนนัดไปก่อน

ที่สพเมืองนนทบุรีซึ่งคือเจ้าของคดีนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ทนายรัชพลศิริสาคร นี่ฮะ ทนายความชื่อดังคนหนึ่ง
นะครับ ทนายรัชพลมาที่สพเมืองนนทบุรี ถามว่ามาทำไมทนาย
รัชพลบอกว่ามาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมใน

ในกรณีที่เคยมีการมายื่นเรื่องเอาไว้ เกี่ยวกับบุคคลบน
เรือบางคนไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย ซึ่ง
ส่วนตัวมองว่าถือว่ามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาเกี่ยว
กับเรื่องยาเสพติดมีโทษถึงจำคุกหนึ่งปีปรับสองหมื่น
บาท เลยอยากให้แยกคดีนี้เนี่ยออกมาจากคดีของคุณแตงโม อยาก

คนบนเรือที่ไม่ยอมตรวจยาเสพติดครับ ซึ่งผมมองว่ามันเป็นความ
ในส่วนนั้นนะครับแต่ว่าในเรื่องในเรื่องคดีของแตงโมเนี่ย
ผมไม่ใช่ทนายในคดีนะฮะอาจจะต้องไปถามทางทนายเจ้าของคดีนะครับ
แต่ว่าอันนี้มันเป็นคดีต่างหากแยกกับคดีแตงโม
ซึ่ง ในส่วนนี้ตำรวจสามารถที่จะดำเนินคดีได้เลย
ส่วนคดีที่เกิดขึ้นณขณะนี้ยังมีผู้ต้องหาสองคนนะครับ
จากห้าคนบนเรือนะฮะก็คือคุณปอคุณโรเบิร์ต
เรื่องประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็เรื่องของใบอนุญาตขับเรือ ค่ะ
เปลี่ยนลำหรือเปล่าอืมอ่า
เจ้าหน้าที่ไม่ได้อายัดไว้ตั้งแต่แรกเนี่ย
วันนี้ตอนเย็นเนี่ยเจ้าพนักงานตรวจท่าปฏิบัติการของสำนักเจ้าท่า
ภูมิภาคสาขานนทบุรี มาที่สพเมืองนนทบุรีนะครับนี่ฮะ
ลำเกิดเหตุที่คุณแตงโมนิดาตกเรือไปเนี่ย มาให้กับพนักงานสอบสวน
แล้วก็มีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของกรมเจ้าท่าด้วยที่เอามาให้
แล้วก็มีเอกสารหลักฐานเกี่ยวกับพรบการเดินเรือมามอบให้กับพนักงานสอบสวนด้วย
เจ้าหน้าที่บอกว่าเรือลำนี้ตรวจสอบแล้วพบว่า หมดอายุเรื่องการเดินเรือนะฮะ
เพราะฉะนั้นที่เอาไปขับในแม่น้ำเจ้าพระยาในวันนั้นเนี่ยยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยถือว่ามีความผิด
นำเรือที่หมดอายุไปใช้งานนะฮะ อันนั้นเรื่องใบอนุญาตขับเรือที่โดนไปใช่ไหม ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็เป็นข้อหาที่ต้องต้องแจ้งเพิ่มใช่ไหม
ถ้าเจ้าหน้าที่ขยายผลแล้วเจอหลักฐานตรงนี้ ส่วนประเด็นที่มีการสงสัยกันว่า
สลับเรือเปลี่ยนเรือหรือเปล่า ทำลายหลักฐานหรือเปล่า
เผื่อจะมีหลักฐานต่างบนเรือตอนเกิดเหตุคุณตังโมตกเรือเนี่ย
เรื่องนี้ทางกรมเจ้าท่ายืนยันว่าตรวจสอบแล้ว คือเรือลำเดียวกันนะฮะ
นี่คือเรือของคุณปอตนุพัฒน์ไม่มีการสลับสับเปลี่ยนอย่างแน่นอน
ค่ะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ
ยังไม่สามารถประกอบพิธีชาปนกิจศพคุณแตงโมนิดาได้
เพราะว่ามีการอายัดศพเอา ไว้ รอการชนะสูตรรอบหลักฐาน เป็นในเรื่อง
ในวันนี้ที่มีการชนะสูตรรอบสองเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ค่ะคุณแม่ของคุณแตงโมและอาจารย์ทงชัย
ก็คืออาจารย์ทางศาสนาคริสต์ที่มีการเป็นผู้นำในการทำพิธีอาลัย

ก็เลยมีการหารือกันเกี่ยวกับเรื่องของหีบศพของคุณแตงโม
ก็ได้มีการคุยกับสุริยาหีบศพนะคะ
เพื่อให้ช่วยออกแบบเป็นหีบศพตามศาสนาคริสต์ให้กับคุณแตงโมด้วย
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรา
ติดต่อไปที่ประธานกรรมการบริษัทสุริยาฟิโนรัลจำกัดสุริยาหีบศพคลองหลวง
นะคะคุณวิโรธสุริยะเสนี
ก็ไปสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบหีบศพให้กับคุณแตงโม
ก็ได้คำตอบมาว่าอยู่ระหว่างการออกแบบ
และหารือกับอาจารย์ทงชัยและคุณแม่ของคุณแตงโม
เพื่อให้หีบศพของคุณแตงโมออกมาสวยงาม
และเป็นตัวตนของคุณแตงโมมากที่สุด
ปกติหีบศพแบบคริสต์จะมีสองแบบนะคะ

แต่หีบใบนั้นเป็นเหล็ก ไม่สามารถเผาได้
จะใส่ลวดลายดอกกุหลาบที่หีบศพ
ทาสีชมพูหรือสีโอโรส ซึ่งต้องให้คุณแม่เลือกอีกทีนะคะ
แต่ก็จะเป็นสีที่คุณแตงโมชอบ
ส่วนลวดลายกุหลาบมีความหมายสื่อถึงความรัก
ความไว้อะไรในแบบที่สวยงาม
นอกจากนี้ค่ะคุณวิโรธก็บอกว่าให้ช่างออกแบบไม้กางเขน
ในรูปแบบลวดลายดอกไม้ติดไว้บนหีบศพด้วย
เพื่อให้ดูสวยงามก็จะสวยงามกว่าการนำ

ด้านในหีบศพเป็นผ้าบุที่นอนสามารถเลือกผ้าสีอะไรก็ได้
ปกติจะเป็นผ้าเงาลื่นคล้ายกับผ้าสติน
ส่วนนี้จะออกแบบเป็นสีชมพูหรือสีโอโรสเอาไว้ก่อน
ด้านในหีบจะเหลือพื้นที่เอาไว้ให้
หากอยากจะวางตุ๊กตาสีชมพู
ตุ๊กตาที่คุณตังโมซื้อให้พ่อโสเป็นของขวัญวันเกิด
และนำติดตัวตลอดใส่ลงไปด้วยก็ได้ ครับ
ขนาดหีบศพกว้างหกสิบเซนติเมตรยาวสองร้อยสิบเซนติเมตร
แบบหีบศพทั้งหมดนี้นะคะเป็นการออกแบบไว้ก่อน
เพื่อให้คุณแม่ของคุณตังโมและอาจารย์ทงชัย
ดูและออกความเห็นว่าควรจะปรับแต่งเพิ่มเติมอะไรอีกไหม
หรือว่าถ้าคุณแม่ต้องการจะนำภาพของคุณแตงโม
ไปติดไว้หน้าหีบศพก็สามารถทำได้ค่ะ

ที่สุริยาหีบศพมีเป็นที่แรกอะค่ะ
โดยหลักการทำงานก็คือต้องได้แบบลายที่ชัดเจนก่อน
แล้วก็นำเครื่องมาอ่านข้อมูลแกะสลักลงบนแผ่นไม้เนื้ออ่อน

ซึ่งหีบที่มีความละเอียดแบบนี้เจอไม่ค่อยบ่อยนะคะ
ก็เลยอยากจะทำทุกอย่างให้เป๊ะเรียบร้อยสวยงามที่สุด
เพื่อส่งคุณแตงโมเป็นครั้งสุดท้าย
ข้างต้องใช้เวลาเรื่องการทำสี ออกมามันจะต้องรอให้มันแห้งแล้วก็ต้องเก็บสีให้มันเนียนหน่อยทำอาจจะได้ประมาณ สองสาม วันนะฮะแต่ถ้าเรื่องสีมันก็จะต้องมาเก็บสีอีกทีหนึ่งประกอบแล้วเก็บสีอีกทีหนึ่งก็ต้องทำให้เหมือนที่นอนแล้วก็ดู ความละเอียดแล้วก็สวยงามด้วยครับผม
เน้นความสวยงามฮะ
ท่านผู้ชมครับดูภาพอีกสักครั้งนะฮะ
ความเคลื่อนไหวล่าสุดของโยคีปอโยคีโรเบิร์ตนะครับ
ก็อย่างที่ทราบเขาไปบวชโยคีพรามตั้งแต่เมื่อวานนี้
ที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัยที่สวนพึ่งรัชบุรี
ส่วนวันนี้เนี่ยออกจากสถานที่นั้นมานะฮะแล้วมาที่วัดเขากระโจม
อยู่ห่างจากสถานปฏิบัติธรรมตรงนั้นประมาณยี่สิบกิโลเมตร
นี่นะครับนี่คือโยคีปอและโยคีโรเบิร์ต
แต่เมื่อวานนี้จะใส่เสื้อผ้าที่เป็นชุดถือศิลปฏิบัติธรรมที่เป็นสีกรัก
วันนี้เปลี่ยนเป็นสีขาว นี่คือภาพค่ำวันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
เราก็มากับหลวงพี่อุเทรนเจ้าวาดวัดท่าไม้นะ
ท่านก็อนุญาตให้มาเนี่ยฮะ ติดตามดูได้นะครับว่าเออนี่เขามาเนี่ย
จะเดินทุดงจริงจะมาปฏิบัติธรรมจริง หลวงพี่อุเทนเจ้าวาดวัดท่าไม้
ท่านก็นำมานะฮะเพื่อจะพาไปเดินทุดงไปปฏิบัติธรรม
ก่อนจะออกกันในคืนนี้นี่ก็มีการสวดมนต์ไหว้พระกันก่อน
อุทิศส่วนบนส่วนกุศลให้กับคุณแตงโม จากนั้นไปที่หลังวัด
ทำพิธีเดินฝ่ากองฟอนก่อน เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ให้กับสัมภเวษีวิญญาณเร่ร่อน เป็นกิจกรรมการฝึกความอดทน
ของผู้ปฏิบัติธรรม อันนี้พระท่านบอก นี่นะฮะ
หลังจากนั้นก็ไปปักกรดนั่งสมาธิ นะซึ่งหลวงพี่อุเทนท่านบอกว่า
ปักกรดนั่งสมาธิที่วัดเขากระโจมเนี่ย
บนเขากระโจมเนี่ยหนึ่งคืนด้วยกัน ตรงนี้คือจุดที่ปกติจะใช้เป็นที่
ชาปนกิจด้วยกองฟอนนะ ก็ให้ทั้งสองคน
โยคีปอโยคีโรเบิร์ตเนี่ย มาสวดมนต์ตรงนี้
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับสัมภเวษีวิญญาณเร่ร่อน
แล้วก็เป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณแตงโมด้วย
คืนนี้จะปักกรดนั่งสมาธิที่นี่นะฮะหนึ่งคืน

ว่าที่วัดเนี่ยไม่เราเราเราไม่ทราบว่า วิญญาณเอ่ยศพที่เผาเนี่ยบางศพนั้น มีช่วงกลางคืนนะฮะ ใช่ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้ที่คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราได้
รายงานมาเนี่ยจะเป็นภาพตอนที่เดินขึ้นมา แล้วเดี๋ยว ค่ะ
พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เนี่ย หลวงพี่อุเทนจ้าวัดวัดท่าไม้
บอกว่าก็จะนำเดินทุดงไปเรื่อยตอนนี้อยู่ในพื้นที่
รัชบุรีนะฮะ ก็จะนำผู้ปฏิบัติธรรมรวมทั้งโยคีปอโย
คีโรเบิร์ตนะครับ แล้วก็พระสงฆ์ด้วยเดินทุดงข้ามเขตไปที่
กาญจนบุรี ไปปฏิบัติธรรม สิบห้า วัน แต่ยืนยันว่าจะไม่
ออกชายแดนอย่างเด็ดขาดไม่หลบหนีคดีอะไรทั้งสิ้น อยู่ใน
พื้นที่ประเทศไทยนี่แหละ ระหว่างปฏิบัติธรรมหากตำรวจต้อง
การตัวทั้งสองคนไปให้ปากคำเพิ่มเติมดำเนินคดีเพิ่ม
เติม ติดต่อได้ตลอดเวลา เพราะจะมีทีมงานที่ติดตามไปด้วย
อีกห้าคนนะฮะ ซึ่งจะพาไปหาตำรวจทันที เพราะว่า สองคนนี้
คือโยคีปอโยคีโรเบิร์ตเนี่ยเขาจะไม่พกเครื่องมือสื่อสารอะไร
ทั้งสิ้น แล้วเมื่อวานนี้เขาก็ส่งสารผ่านทางสำนักปฏิบัติธรรม
มายังสื่อมวลชน ว่าเขาจะขอปิดวาจา อ่า อันนี้ภาพล่าสุดใน ค่ะ
คืนวันนี้นะฮะณขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวกลับ
มาเดี๋ยวจะมีเรื่องราวของโยคีปอลโยคีโรเบิร์ตให้ตามกันต่อค่ะ
คือมีรายละเอียดอีกเยอะเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการไปปฏิบัติธรรม
ในครั้งนี้ก็เป็นสองผู้ต้องหาในคดีของคุณแตงโมแล้วก็
ได้รับการประกันตัวออกไปทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเห็นทนายตั้ม
ว่าผมเข้าใจความรู้สึกของทุกๆคนเราไม่ต่างกันผมดูและ
กำลังคิดอยู่สัญญาว่าจะทำทุกอย่างให้รอบคอบที่สุด
ทีมข่าวเราถามทนายตั้มเลยทนายตั้มว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ครับ ทนายตั้มบอกว่า มีนายตำรวจระดับผู้ใหญ่ อืม
โทรศัพท์มาหา บอกให้ทนายตั้ม ทนายรัชพลศิริสาคร
ทนายรณรงค์แก้วเพชรหยุดเคลื่อนไหวคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
ไม่อย่างนั้นอาจจะมีอันตรายหรือถูกดำเนินคดี ทนายตั้มบอกโอ้โห ครับ
คือส่วนตัวมองว่า น่าจะเป็นเรื่องที่ตำรวจอยากให้คดีนี้จบลงให้เร็วที่สุดหรือเปล่า
แต่ก็ยืนยันว่าก็จะเดินหน้าจนกว่าจะสามารถพิสูจน์ความจริงในคดีนี้ได้นะครับ
การตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่งไปพูดคุยถึงคดีนี้
และทนายตั้มเองก็ขอร้องไม่ให้ดำเนินคดีกับประชาชนที่มาแสดงความคิดเห็น
แล้วเนี่ยอยู่ดีทนายตั้มออกมาบอกว่าตำรวจระดับผู้ใหญ่เลยโทรไปหาอย่างนี้ค่ะ

คุยเกี่ยวกับเรื่อง อยากให้เรื่องนี้เงียบที่สุดแล้วมั้งครับ
ผมคิดว่าแล้วไม่ได้จบได้ไวๆอะครับคืออย่างนี้มันก็เหมือนก็จบกันไม่ได้สักที
ทางตำรวจเนี่ยจะได้มีการฟ้องร้องประชาชนนะครับ
ที่ได้มีการแสดงความคิดเห็น ที่ตำรวจมองว่าเป็นเท็จ นะครับ
ผมก็ได้บอกกับทางท่านผู้บัญชาการว่าถ้าเกิดว่าดำเนินคดีไปเนี่ยนะครับ
ประชาชนเนี่ยที่เขาออกมาแสดงความคิดเห็นกันนะบางคนเนี่ยเขาก็แค่ต้องการอยากรู้ความจริง
ก็เหมือนกับออกมาช่วยๆกันนะครับมันบางคนอาจจะรู้จริงบ้างอาจจะรู้ไม่จริงบ้าง
แต่ว่าทุกคนคือทุกคนก็อยากรู้ความจริงว่าน้องแตงโมเนี่ยเสียชีวิตได้ยังไง
ผมก็เลยบอกว่าขอท่านว่าอย่าดำเนินคดีกับประชาชนเลย นะครับได้มีการพูดกับท่านในประเด็นนี้ไปด้วยนะครับในวันนั้น
ซึ่งหมายความว่าล่าสุดบุคคลในตำรวจท่านนี้ที่โทรมาก็ต้องมีตำแหน่งที่ใหญ่กว่ากว่านี้
ใหญ่กว่าครับใหญ่กว่าครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เลยครับ
ก็คือโทรมาขอร้องโดยตรงเลยแหละครับ
ก็ในแกมไม่ได้พูดดีแล้วครับวันนี้ครับไม่ได้พูดดี นะครับอ๋อ
และหลังจากนี้จะยังไงครับพี่ตั้มจะหยุดไหมหรือยังคงเดินหน้าเพื่อตามหาความจริงตลอดไปเรื่อย
ทุกคนอยากรู้ความจริงหมดครับผมก็อยากรู้ความจริงว่าน้องเนี่ย ตกจากเรือได้ยังไง นะครับอืม

นี่บอกระดับผู้ใหญ่เลยอะแล้วแบบคือใช้คำว่าขู่จริงขู่ฟ่อ
ทนายตั้มก็โพสต์ถามแล้วว่าผมต้องกลัวไหมเนี่ยต้องกลัวไหมเนี่ย
ทนายตั้มบอกว่าคือตอนนี้ก็เชื่อในหลักฐานที่บ่งชี้ไปแนวในแนวทางว่าเป็นอุบัติเหตุนะคะ ครับ
แต่มันมีเงื่อนงำหลายอย่างที่ต้องพิสูจน์
ส่วนนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนั่นแหละที่จะต้องมาตอบคำถามสังคมอะค่ะ
แต่ตอนนี้บอกให้ทนายตั้มกับทนายดังหยุดอย่างนี้หรอ

แต่ทนายตั้มก็บอกว่าโอ้โหก็จะต้องเดินหน้าต่อนั่นแหละ
แล้วก็ขอร้องตำรวจว่าอย่าไปดำเนินคดีกับประชาชนเลย

ภาคต่อเนื่องจากที่คุณแตงโมกับคุณพ่อเคยแสดงเอาไว้
หน้านี้เรามีภาพที่ไปที่ท่าเรือด้วย

ทุกผู้ชมครับ คดีของคุณแตงโมเนี่ยต้องยอมรับว่าสังคมเนี่ยจับตามองมาก ค่ะ
แล้วก็ถามทุกวันช่วยกันตรวจสอบทุกวัน
วันนี้เนี่ยมีหัวหน้าพักรวมพลังคนรุ่นใหม่
เขาไปยื่นหนังสือต่อพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ท่านเป็นสอสอเป็นหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
และเป็นประธานคณะกรรมธิการป้องกันและปราบรามการทุจริต
ประพฤติมิชอบของสภาผู้แทนรัศดร
เคยออกมาเตือนสสเต้มงคลกิจอยู่
เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวในคดีนี้
วันนี้มีพักรวมพลังคนรุ่นใหม่เขาไปยื่นหนังสือนะฮะ

คดีนี้จะทำให้ประชาชนเนี่ยหมดศรัทธากับตำรวจหรือเปล่า
อยากให้ช่วยตรวจสอบการทำงานของคดีนี้

อยากให้ช่วยตรวจสอบการทำงานของตำรวจด้วย

มันผ่านล่วงเลยมายี่สิบกว่าวันแล้ว ค่ะ
ยังไม่มีบทสรุปคดีอะไรออกมาเลย
ประชาชนทั้งประเทศก็ตั้งข้อสงสัยถึงการทำงานของตำรวจของกระบวนการยุติธรรม
อย่างเช่นการตรวจหาสารเสพติดของผู้ที่อยู่บนเรือห้าคน
ทำไมล่าช้าหรือตรวจได้ครบทุกคนหรือเปล่า
แล้วก็มองว่าประชาชนเนี่ย
ที่เขาตั้งข้อสังเกต

แต่เนื่องมาจากความผิดปกติในหลายจุด
ทั้งจากการแถลงข่าวของเจ้าหน้าที่
ทั้งจากความเห็นที่ดูแล้วมันดูขัดแย้งกับ

กับคณะกรรมธิการของสภา
ซึ่งกระแสเรียกร้องจากประชาชนทั้งประเทศ
ต้องการให้ท่านลงมาตรวจสอบเรื่องนี้

ซึ่งความโปร่งใส และความยุติธรรม
และในส่วนของคดีให้เกิดความกระจ่าง
และเกิดความเกิดความเป็นธรรมกับประชาชนและรวมถึงผู้ตาย
และท่านเสรีพิสุทธิ์นี่ท่านอดีตพบตรนะฮะ

อดีตพบสอบสวนกลางอดีตพบโรงเรียนในร้อยนะครับ
ท่านก็เลยบอกไปว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคดีของคุณแตงโมเนี่ย
กระแสในโซเชียลเนี่ยมันมากมายเหลือเกิน
มีทั้งข้อมูลจริงข้อมูลเท็จ
ทำให้การทำงานของตำรวจเนี่ยมันยากลำบากมากขึ้น
โดยหารู้ไม่ว่านะการทำงานตรงนั้นมันจะเป็นการแทรกแซงการทำงานของ เจ้าหน้าที่ของรัฐไหม ถ้าแทรกแซงมัน
ก็ผิดรัฐธรรมนูญนะผิดจริยธรรม เดี๋ยวก็ถูกพักงานถูกปลดออกหรอก นะเมื่อ พี่เสรีแนะนำไปแล้วก็ควรจะเชื่อเชื่อถือนะครับ ไม่ใช่เลื่อยเปื่อยไปอย่างนั้นนะ
ตัวเองอาจจะคิดว่า อ่า

บอกถึงหัวหน้าพักบางคนนะฮะ
ท่านผู้ชมครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยังบอกว่า
กระบวนการต่างเนี่ยอย่างเช่นกระบวนการทางกฎหมายเนี่ยทุกอย่างมีขั้นตอน
แม้แต่ในส่วนของศาลก็มีขั้นตอน
ถ้าไม่มีใครยื่นเรื่องอะไรเข้ามาเนี่ย
เรื่องที่เกี่ยวข้องต่างศาลท่านก็ไม่สามารถเข้าไปดำเนินการอะไรได้
เพราะฉะนั้นในคดีของคุณแตงโมนะถึงแม้ว่าตัวท่านเองเนี่ย
จะมีอำนาจทางนิติบัญญัติแต่ก่อนหน้านี้ก็ต้องนั่งอยู่เฉย
เข้าไปล้วงลูกไม่ได้แต่เอาละเมื่อวันนี้มีคนมายื่นหนังสือ
ร้องเรียนเรียกร้อง ทางคณะกรรมธิการก็ถือว่าเป็นช่องทางหนึ่ง
ที่สามารถจะดำเนินการได้แล้ว ก็เลยรับปากว่าเดี๋ยวจะดำเนินการให้
มีคนมายื่นเรื่องร้องว่าแม่ การทำงานของตำรวจเนี่ยทำไมล่าช้าเหลือเกิน
มีคนมายื่นเรื่องแล้วก็เดี๋ยวก็จะดำเนินการให้ประมาณอย่างนั้น ค่ะ
ก็คือไฮโซปอที่เป็นเจ้าของเรือ เป็นคนที่ชวนคุณกติก ค่ะ
ผู้จัดการของคุณตังโมแล้วก็ชวนคุณตังโมต่อไปด้วย
แล้วก็ไปร่วมล่องเรือกันในวันนั้นยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
คุณโรเบิร์ตที่เป็นเพื่อนคุณปอนแล้วไปด้วยเป็นคนขับเรือในช่วงเวลานั้น
ถูกแจ้งข้อหาสองคนนะครับอย่างที่บอกไปประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็เรื่องการขับเรือทั้งสองเนี่ยก็พยายามแสดงให้เห็นว่า
เขารู้สึกผิด ไม่ได้ยอมรับผิดไม่ได้สารภาพนะทางคดีว่ากันไป
แต่ว่าในเรื่องของการชวนไปไปด้วยกันแล้วก็มีอุบัติเหตุหรืออะไรต่างนานา
คุณแตงโมตกเรือแล้วเสียชีวิตเขาก็พยายามที่จะแสดงการเยียวยา
แล้วก็สำนึกผิดทุกอย่างไปยังคุณแม่คุณแตงโม
ใช่ค่ะคือทนายเดชาที่เป็นหัวหน้าทีมทนายความให้กับคดีของคุณตังโมบอกเลยว่า
ทั้งโยคีปอลโยคีโรเบิร์ตทำทุกอย่างนะคะ
ยกเว้นการสารภาพ ทำทุกอย่างก็คืออะพร้อมจะเยียวยา อืม
ก็จะบวชบวชพระไม่ได้ก็บวชพรามก็แสดงเหมือนแบบความรับผิดชอบ

ขอเป็นลูกชายของคุณแม่ กราบเท้าคุณแม่
จะดูแลคุณแม่ทุกอย่างไปทำบุญอุทิศส่วนกุศล
โทรศัพท์หาแม่เปิดสปีกเกอร์โฟนให้แม่เนี่ยสวดมนต์ให้คุณแตงโมด้วยกันอะไรประมาณอย่างนั้น
อันนี้คือล่าสุดที่เขาไปบวชโยคีพราม บวชพระไม่ได้ก็ขอบวชอย่างนี้แหละ
นี่นะฮะเมื่อวานใส่ชุดสีนี้ ที่ธรรมสถานวิโมกศรีวาลัยอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมสาขาของวัดท่าไม้นะฮะไม่ได้เป็นวัดนะฮะ
เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมสาขาของวัดท่าไม้ แล้วเมื่อสักครู่ก็อย่างที่เห็นนะฮะคือภาพล่าสุดนะครับ
ขณะเดียวกันวันนี้ถ้าดูจากวันนี้เนี่ยนะ ตีสี่ยี่สิบนาที
พระที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัยได้ตีระคังเรียกพระแล้วก็ผู้ปฏิบัติธรรม
มารวมตัวกันที่ศาลาปฏิบัติธรรมนะครับเพื่อทำวัดเช้า นี่นะฮะอันนี้ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
จากนั้น ตีสี่สามสิบเก้านาที ผู้สื่อข่าวของเราไปสังเกตการณ์อยู่
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย ขับเข้ามาที่หน้าประตูสถานปฏิบัติธรรม
มีคนลงมาจากรถแล้วเปิดประตูแล้วก็ขับเข้าไปข้างในอ่านี่นะครับ
คนที่ลงมาจากรถเนี่ยรูปร่างคล้ายคล้ายคนบนเรืออยู่เหมือนกันนะอืมอ่า
ไม่รู้ว่าจะใช่ คุณจ๊อปหรือไม่ใช่อะไรยังไงนะครับ
เดินเข้าไปที่สาราปฏิบัติธรรม ช่วงนั้นพระยังสวดมนต์ทำวัดเช้ากันอยู่นะครับ
ก็สวดมนต์ถึงตีห้าครึ่งนี่นะฮะหกโมงเช้านะครับ
ผู้ที่อยู่ในสารา ออกมากรวดน้ำกันตอนนี้ จะเห็นโยคีปอโยคีโรเบิร์ต
ยังอยู่ในชุดสีกรักเหมือนเดิมเหมือนกับเมื่อวานนี้นะฮะ
จนกระทั่งพระออกเดินบินทบาทช่วงเช้าตรู่ ก็จะแบ่งบินทบาทเป็นสามสาย
คนดูแลสถานปฏิบัติธรรมบอกว่าโยคีปอโยคีโรเบิร์ต
ได้เดินถือย่ามตามพระบินทบาท เดินไปในสายที่สอง
เราก็จะพยายามแหมขอไปดูหน่อยเถอะนี่ฮะ ไม่เจอนะฮะ
ไม่เห็นออกตามพระบินทบาท
พอย้อนกลับมาที่สถานปฏิบัติธรรม พบว่าโยคีปอโยคีโรเบิร์ต
อยู่ที่ทางเข้าสถานปฏิบัติธรรม แล้วก็ ไปที่หอฉัน นะฮะตรงนี้นะครับ
จนสายครับสิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที โยคีปอโยคีโรเบิร์ต
เราเห็นอีกครั้งนึงเนี่ยเปลี่ยนจากชุดสีกรักเป็นสีขาวแล้ว
น้ำด้านหน้าสถานปฏิบัติธรรมตรงนี้ กินข้าว
กลับเข้าไปที่พัก นี่บางช่วงก็เห็นหันมาคุยกันบ้างยิ้มให้กันบ้าง
ไม่ใช่คุยกันเห็นหันมายิ้มให้กันเขาปิดวาจากันอยู่
จนกระทั่งสิบสามนาฬิกา เราได้รับแจ้งว่าทั้งสองคนนะครับ

เปลี่ยนเวลาออกทุดงขึ้นเขากระโจม ซึ่งห่างจากธรรมสถานวิโมกศิวาลัยประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร
จากเดิมเนี่ยจะออกสี่โมงเย็นออกบ่ายโมงตรงเลยนี่นะฮะ
แล้วก็มีรถเนี่ยเข้ามานะฮะจากประตูวัดเนี่ย
ขับเข้ามา อ่าก่อนที่ทั้งสองคนเนี่ยจะ นั่งรถออกไป ค่ะ
เราก็เลยตามไปด้วย นะรถก็ขับขึ้นไปทางมุ่งหน้าไปทางเขากระโจมนะครับ

คือขับขับไปนี่ เหมือนกับรถเนี่ยเขาขับมาที่โรงหล่อพระแห่งหนึ่งในซอยโชคดีนะครับ
บนถนนพุทธมนตรสายสี่ที่สามพรานนครปฐมนะฮะ จากราชบุรีนะฮะ
แล้วขับไปในโรงหล่อพระแล้วปิดประตูทันที
ระหว่างนั้นมีรถอีกหลายคันขับเข้าไปในโรงหล่อพระ
บางคันก็เห็นมีพระอยู่ด้วย
คนที่โรงหล่อพระบอกว่าสองโยคีเนี่ยมาทำพิธีหล่อพระพุทธรูป

เพื่อทำพระอุทิศบุญกุศลอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแตงโม
ก็เลยคงต้องมาทำพิธีตรงนี้ก่อน
ก่อนจะเป็นช่วงค่ำที่ดูกันเมื่อสักครู่นี้
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะอยากให้ย้อนไปดูคลิปคลิปนี้กันอีกสักครั้งหนึ่ง
เพราะว่าวันนี้ก็ปิดวาจาแล้วใช่ไหมคะทั้งคู่
ทั้งโยคีปอลโยคีโรเบิร์ตนะคะ
คือคลิปนี้เป็นคลิปที่ทีมงานของวัดท่าไม้
ถ่ายแล้วก็ส่งให้กับสื่อมวลชนนะคะ

ยืนยันว่าการบวชโยคีพรามในครั้งนี้อุทิศให้กับคุณแตงโมนิดา
แล้วก็แจ้งว่าทั้งคู่อยู่ในช่วงของการปิดวาจา
ขณะปฏิบัติธรรมงดให้สัมภาษณ์กับสื่อทุกสำนัก
ไปดูคลิปนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ก็สำหรับพวกเราทั้งสองคน
วันนี้มาถือศิลป์นะครับ แล้วก็เพียรภาวนานะครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งคือเรา ปิดวาจา ปิดวาจาครับ
แล้วก็ขออนุญาตของพี่สื่อทั้งหลายนะครับ
ที่จะงดการให้สัมภาษณ์ใดในช่วงนี้ครับ
ก็วัตถุประสงค์นะครับของการที่พวกเรามาบวชครั้งนี้ครับ
เราต้องการบำเพ็ญภาวนาเดินทุดงสร้างบุญนะครับ
บุญกุศลที่เราได้ทำเราขอให้บุญนี้ครับ
ถึงกับเพื่อนเราแตงโมภัทรธิดาหรือนิดา

ก็ขอให้บุญกุศลที่ได้สร้างครั้งนี้ถึงกับเพื่อนของเรา
ถึงแม้โมจะไม่ได้เป็นศาสนาพุทธแต่ผมเชื่อในบุญของความดี

นอกจากนี้นะคะยังปรากฏภาพโยคีปอโยคีโรเบิร์ต
อยู่ในชุดสีกรักปักกรดนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมอยู่
ภายในธรรมสถานวิโมกศิวาลัย
ก็ทั้งสองคนนี้นะคะก็ติดป้ายที่อกซ้าย
เขียนข้อความว่าปิดวาจา
ปิดวาจาในช่วงปฏิบัติธรรมก็คืองดเว้นการพูด
เพื่อให้เกิดการสำรวมมีสมาธิในการปฏิบัติธรรม
ไม่เผลอใช้มิจฉาวาจาไปสร้างวจีกรรมล่วงเกินผู้อื่น
ทีนี้ค่ะจากการเปลี่ยนชุดเนี่ยค่ะเปลี่ยนชุดจากสีกรักหรือสีเปลือกมังคุดมาเป็นชุดสีขาวเนี่ยนะคะ
ทางพระปรัฐพงศ์ปุญญวังโสพระที่ดูแลธรรมสถานวิโมกศิวาลัย
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะบอกว่าก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไร
เพราะคนที่บวชโยคีพรามใส่ได้ทั้งชุดสีกรักและสีขาวค่ะ
ขึ้นอยู่กับการทำกิจกรรมหรือความเหมาะสมว่าควรใส่ชุดสีอะไร
เช่นชุดสีกรักเหมาะกับการเดินป่าทุดง
เพราะชุดไม่เปื้อนไม่เลอะง่ายอะค่ะ
จะมีสองชุดนะครับคือชุดสีขาวกับชุดสีกะ
ที่นี่ก็ใช้ประมาณสองชุดถ้าใครมีสีกระกับสีขาว ก็สามารถใช้ได้
สีกะนี่คือว่าเวลาเราทำงานนะมันจะได้ไม่เปื้อนไม่สกปรก
แต่ก็ใส่ได้ไว้เดินทุดง
เพราะที่นี่จะจะทำเหมือนวัดป่าที่จะเป็นศรีกระ
ก็คือดูตามสถานการณ์หรือว่ากิจกรรมที่ทำ
ใช่เพราะที่นี่ก็มีบำเพ็ญประโยชน์หลาย
อย่างเช่นบางทีทำสวนบ้าง ช่วยตัดต้นไม้ทำอะไรอย่างนี้เพื่อเวลามันโดนเสื้อผ้า
ถ้าเป็นสีขาวมันอาจจะเลอะเทอะ
ทีนี้ค่ะ ใช่ค่ะใส่สีอะไรก็ได้ค่ะ มีสองสี
แต่หลวงพ่อท่านบอกถ้าจะเดินทุดงเนี่ยสีกรักก็เหมาะ

เลยไม่แน่ใจแต่พระท่านก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไร

ทีนี้มันมีประเด็นที่ว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดราชบุรี
ออกมาบอกว่าธรรมสถานวิโมกศิวาลัยไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับสำนักพุทธ
พระปรัฐพงศ์ท่านก็บอกว่าก็ยอมรับนะคะว่า
อยู่ระหว่างการขึ้นทะเบียนในรูปแบบของมูลนิธิ
ภายใต้การควบคุมดูแลของวัดท่าไม้ค่ะ
ไม่ได้จัดตั้งเป็นสำนักสงฆ์และไม่ใช่วัดนะคะ
ดังนั้นก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นทะเบียนกับสำนักพุทธนะคะ

ก็เขา ปิดก็เข้าไปไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับสำนักพุทธครับ
เมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ของสำนักพุทธที่ราชบุรีก็
พอเห็นข่าวก็เลยอยากจะมาดูมาตรวจสอบหน่อย
แต่เขาไม่อนุญาตให้เข้าก็เลยไม่สามารถเข้าไปได้
ปิดประตูอยู่เข้าไม่ได้
นี่วันนี้ไปอีกรอบนึงนะคุณเขียนมาสอน

วันนี้ตอนบ่ายเนี่ยนะฮะทางผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเพชรบุรีเนี่ย
ท่านผอวิวัฒน์วันกุมภา คือเขาก็เหมือนก็จะมาอีกแล้วก็เข้าไม่ได้
ผู้สื่อข่าวก็เลยสอบถามนะครับ
ท่านผอวิวัฒน์เนี่ยบอกว่าพื้นที่ตรงเนี้ยของธรรมสถานวิโมกศิวาลัยที่สวนพึ่งรัชบุรีเนี่ย
คือตอนนี้เหมือนกับเปลี่ยนชื่อใหม่ด้วยนะ
เปลี่ยนชื่อเป็น มูลนิธิชยันโตโพธิธรรมรังศรี
ซึ่งไม่ใช่วัดดังนั้นทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
หรือว่าที่จังหวัดรัชบุรี ก็เลยทำได้แค่สังเกตการ
วันนี้มาสังเกตการณ์เป็นวันที่สองและก็ยังเข้าข้างในไม่ได้เหมือนเดิม
เพราะเขาปิดประตูเขาไม่ให้เข้า
ก็เข้าไม่ได้ อุ้ยตายแล้วแม่เชิญท่านไปนั่งดื่มน้องดื่มน้ำสักแก้วไม่ได้เหรอ
นี่ฮะโอ้ยตายแล้ว แล้วจากการตรวจสอบเนี่ย
ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาที่จังหวัดรัชบุรีนะครับ
บอกว่าที่นี่มีพื้นที่ทั้งหมดเจ็ดสิบไร่เป็นพื้นที่ราชพัสดุ
มีการขออนุญาตตั้งเป็นมูลนิธิตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ระหว่างนี้ อยู่ในระหว่างการดำเนินการตั้งมูลนิธิ
ซึ่งเมื่อไม่ใช่วัดสำนักสงฆ์สำนักพุทธก็ไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบ
ดำเนินการอะไรได้ ส่วนการให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับ
จะให้ข้อมูลเรื่องอนุญาตถูกต้องหรือยังก่อสร้างแบบถูกไม่ถูกอย่างไร
เดี๋ยวทางสำนักพุทธรัชบุรีบอกว่าเดี๋ยวคงจะต้องถามไปยังผู้ราชการจังหวัดรัชบุรีก่อน
ว่าการให้คงให้ข่าวให้รายละเอียดเนี่ยจะให้ได้มากน้อยขนาดไหนอย่างไร
ส่วนวันนี้มีชาวบ้านนะครับที่เขาก็เดินทางมาที่นี่นะครับ
เพื่อจะมาทำบุญเนื่องจากวันนี้เป็นวันพระด้วย

ตั้งแต่มีคนดงคนดังทางข่าวอะไรมาบวชโยคีพรามกันนี่เข้าไม่ได้เลยเหรอ
ก็เลยปิดประตูตลอดเลยเหรอคะ?

กำลังขออนุญาตในการตั้งมูลนิธิ
ผมก็ไม่แน่ใจขั้นตอนทั้งนี้ว่าเขาต้องขอใครแบบไหนอะไรยังไง

ถ้าคนอยากจะไปทำบุญก็ควรจะเปิดโอกาสให้เขาไปทำบุญ

ประเด็นที่พูดถึงในโลกออนไลน
ก็เป็นประเด็นต่อเนื่องกันนี่แหละค่ะครับเรื่องของคุณเบ้นวงพริกไทย
ภรรยาของโยคีปอค่ะ มันเป็นประเด็นก็เพราะว่ามีคนดังโพสต์โซเชียล
ไม่รู้ไปพาดพิงคุณเบ้นวงพริกไทยหรือเปล่า ยังไงฮะ
เดี๋ยวค่อยดูทีละลำดับนะคะคือล่าสุดเนี่ยก็เปิดใจทางโทรศัพท์กับทีมข่าวของเราก่อน
บอกว่าการบวชพรามของสามีไม่ได้ทำเพื่อลบกระแสสังคมนะ
แต่มันคือสิ่งที่ทำแล้วสบายใจและต้องการจะแก้ไขวิบากรรมของตัวเองจริง
คุณเบ้นบอกว่าจริงแล้วปอนับถือศาสนาคริสต์
แต่ตอนหลังก็เลื่อมใสในศาสนาพุทธก็นับถือจริงจัง
แม้จะอยู่กันคนละศาสนาแต่ด้วยความรู้สึกทางใจ
ก็ถือว่าการบวชพรามครั้งนี้ก็เป็นการอุทิศให้คุณแตงโมโดยแท้
ประเด็นที่คุณเบนพริกไทยเป็นลูกสาวคนเดียวของพลตำรวจตรีวีรศักดิ์มีนวานิชอดีต
ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคแปด
คุณเบ้นบอกว่าประเด็นนี้คนก็พูดกันในโลกออนไลน์เยอะ
ขอยืนยันนะว่าคุณพ่อเกษียณมาตั้งสิบสองปีแล้วอะ
จะไปยุ่งเกี่ยวแก้ไขสำนงสำนวนอะไรมันทำไม่ได้อยู่แล้ว
เต็มที่จริงนะคุณพ่อก็แค่ถาม ถามปอว่าเป็นยังไง ครับ
แล้วก็ให้คำแนะนำเท่านั้นเอง กับความสัมพันธ์ระหว่างปอกับกระติก
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นในโลกออนไลน์หลายคนก็สงสัยว่าปอกับกติกเขาเป็นอะไรกัน ครับ
คุณเบ้นบอกเลยว่าอ๋อเขาเคยกุ๊กกิ๊กกันแต่นู่นตอนอายุสิบหก ไม่ได้เป็นแฟน
เคยจีบจีบกัน เคยกุ๊กกิ๊กกันยืนยันว่าแค่จีบ พอโตขึ้นก็กลายเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันอืมเบ้นบอกส่วนตัวไม่ได้ติดใจอะไรตรงนี้นะ
ก็มองว่าเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันมากกว่า ครับ
แต่ที่เกริ่นไปว่ามันเป็นประเด็นร้อนเพราะว่าคนดังโพสต์โลกโซเชียล
คุณผู้ชมลองดูหน่อยว่าเกี่ยวอะไรกับคุณเบ้นพริกไทยไหม
คุณจินจรินธรรมวัฒนะสามีของคุณหนิงปณิตา
โพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องเทศอย่างพริกไทยอะค่ะ
ต่อไปนี้จะกินพริกไทยต้องคิดก่อนนะกลัวพริกไทยหมดอายุเหยาะใส่อาหารแล้วเดี๋ยวจะ
คนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันพาดพิงอะไรใครหรือเปล่าอะ
คืออะไรอะไม่เข้าใจฉันตกข่าวอะไรไหมเนี่ย

ไม่รู้ว่าพี่อุ๋ยคนคนก็งงไงแต่มันมีคำว่าแบบพริกไทยอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเข้าครัวแล้วล่ะหรือยังไง
คุณเบ้นคุณเบ้นวงพริกไทยบอกว่า
ก็เอาจริงนะตัวคุณเบ้นเองพูดอะไรไป
มันก็โดนถล่มหนักกลับมานั่นแหละสภาพจิตใจแย่จริง
คุณเบ้นบอกว่าที่คุณเบ้นพูดอะไรไปไม่ได้พาดพิงอะไรของใครเลยนะ

ขออยู่นิ่งไม่ให้สัมภาษณ์จนกว่าปอเขาจะสึกออกมาดีกว่า
คือมันไม่มีอะไรที่พูดไปแล้วมันแล้วมันโอเคอะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเบนไม่ได้จะพาดพิงถึงใครเลย
เบนแค่พูดในมุมเบนแต่แบบพอมัน feedback มันแย่อย่างเงี้ยก็
ก็ยังไม่พูดอะไรขอไม่พูดเลยดีกว่า

ว่าคุณจินสามีของพี่หนิงปณิตาโพสต์หมายถึงอะไรอะ
แต่อาจจะเหมือนพี่อุ๋ยบอกทำกับโค้งกับข้าวอะไรหรือเปล่า
แต่มันมีเรื่องต่อไงคุณผู้ชม

พี่หนิงปณิตาภรรยาคุณจินอะ โพสต์ภาพสตรอเบอรี่ ทำไมฮะ

คือเดี๋ยวนี้สตรอเบอรี่มันไม่ใช่แค่ผลไม้ไงพี่อุ๋ย
คุณจินก็อาจจะทำของคาวอยู่ไง
อันนี้ก็หาผลไม้ไปไหนคุณหนิงก็หาผลไม้หน่อย
พูดตรงมันเหมือนเป็นคำว่าคำด่าอะไรอย่างเงี้ย

ไม่รู้ไม่รู้แต่มีแคปชั่นแค่ว่ารับไหมคะ

คนก็สงสัยคนสงสัยไปเรื่อยแหละ
ก็ถามพี่หนิงพี่หนิงโพสต์หมายถึงอะไรเนี่ยฟังเสียงดูนะคะ
ก็คือคุยกันว่าอยากกินสตรอเบอรี่
สีขาวแล้วหนิงอะก็ดันได้สตรอเบอรี่ที่มันออกเป็นสีขาว
ใกล้เคียงกับสีขาวที่สุดมาหนิงก็แค่ถ่ายรูปแล้วก็แท็กว่า

อันนี้จริงๆเลยขอให้เชื่อหนิงเหอะถ้ามีอะไรหนิงก็บอกแล้ว
คือช่วงนี้หนิงไม่มีประเด็นอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย
คนเขาก็บอกว่าต่อเนื่องหรือเปล่าที่อยู่คุณจินเขาโพสต์
เกี่ยวกับเรื่องเครื่องเทศพริกไทยอะไรอย่างนี้ค่ะ
อันนั้นเนี่ยยิ่งไม่รู้เรื่องใหญ่เลยค่ะ
เพราะว่าคนโทรมาถามหนิงเยอะมากหนิงก็เข้าไปเห็นเข้าไปดู
พอไปดูเสร็จนี่ก็ถามว่าฉันตกข่าวอะไรหรือเปล่าเน
จนตอนนี้หนิงก็ยังไม่รู้เรื่องว่ามันคืออะไร
แล้วหนิงก็ยังไม่ได้ถามอะไรเขาเพราะว่าวันนี้ออกมาทำงานตั้งแต่แบบตีห้าแล้วอะ
ไม่ได้ฝากถึงใครอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่มีจริงๆไม่มีเลยจริงๆ
งั้นก็ชัดเจนตามนี้ค่ะ ไม่มีอะไรจริง นั่นเห็นไหม
ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลย แค่สงสัย
แต่ว่าดูตรงนี้ดีกว่าไม่รู้ว่ายังไงนะฮะ
คือต้องยอมรับว่าพอหลวงพี่อุเทนหลวงพ่ออุเทน
ท่านจ้าวาดวัดท่าไม้ ค่ะ นะท่านรับบวชโยคีพราม
ให้กับไฮโซปอลกับโรเบิร์ต

ที่เขาถึงขั้นมีโก๊งมีการ์ด
เมื่อวานนี้หลวงพ่ออุเทนเนี่ยท่านก็แถลงข่าว

เลยงงคือคือหลวงพี่อุเทนเนี่ย
คือเขาติดต่อมาไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว

ติดต่อหลวงพี่แซมผ่านหลวงพี่แซมบอกว่าโอ้โหอยากจะบวชอุทิศส่วนกุศลให้คุณแตงโมเหลือเกิน
แต่ไม่มีวัดไหนบวชให้เลย อ้าวสุดท้ายแล้วทางพระอุปชาสมุทรสาครบอกว่าก็บวชไม่ได้นั่นแหละ ค่ะ
ติดเรื่องของกฎของสงฆ์คนที่จะมาบวชพระจริงๆเลยเปลี่ยนเป็นบวชโยคีพราม ค่ะ
แล้วที่ตั้งใจเนี่ยว่าเออเขาจะมาบ่งมาบวชด้วยเนี่ยก็คืออยากให้เขาเนี่ยได้เข้ามาปฏิบัติธรรม
แล้วสุดท้ายเนี่ยพอได้อยู่ด้วยกันสักสิบห้าวันเนี่ย ความจริงอาจจะปรากฏออกมา
แล้วจะได้เอาความจริงไปบอกตำรวจว่า อะไรมันเกิดขึ้นบนเรือ อ้าวท่านชี้แจงไว้เมื่อวานเรียบร้อยแล้ว อืม ใช่
แต่วันนี้ฮะท่านผู้ชมครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
คือวัดท่าไม้เราต้องยอมรับว่าลูกศิษย์เยอะ ใช่ค่ะดังมากค่ะ
ดาราคนดังประชาชนทั่วไปนักธุรกิจนักการเมือง
คนติดสติ๊กเกอร์วัดท่าไม้กันเต็มเลย ใช่ หลังรถเนี่ยเห็นเยอะเลย
จะเสื่อมศรัทธาในวัดท่าไม้หรือไม่ แล้วเปิดโหวตเลยนะ ตั้ง ค่ะ
แต่เมื่อวานนะฮะนี่นะครับท่านผู้ชมครับนี่ข้อความแบบนี้
เลย นะบอกจะเสื่อมศรัทธาในวัดท่าไม้หรือไม่ หลังจากที่ประชา
ชนทั่วประเทศได้รับทราบแนวคิดหลวงพี่ในการให้สัมภาษณ์แล้ว
ล่าสุดเราดูเมื่อช่วงเย็นนะฮะสิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา โหวตไม่
เสื่อมยังศรัทธาแน่วแน่ นี่นะฮะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เสื่อม แกะสติกเกอร์ออก
อันนี้เขาอาจจะเป็นแค่คนส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งหมด นะไม่ไม่ ค่ะ
ใช่ลูกศิษย์ทั้งหมดนะครับวันนี้คุณพัชรวรินนะฮะน้องกั้ง
พัชรวรินผู้สื่อข่าวของเราไปที่วัดท่าไม้ที่กระทุ่มแบน
มุทรสาครนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ยังมีญาติโยม
เดินทางมาทำบุญแน่นวัดเหมือนเดิมวันนี้วันพระด้วยนะฮะนี่
นะครับ ขนาดวันธรรมดานะเนี่ยไม่ใช่วันหยุดนะฮะคนก็มาเยอะ
อยู่พอสมควร ขณะเดียวกันนะครับหลวงพี่อุเทนจ้าวาด
วัดช่วงเช้าท่านก็อยู่ที่วัดนะฮะแต่ว่าท่านไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไร
ก็พยายามติดต่อขอสัมภาษณ์ท่านเรื่องนี้ละท่านบอกว่าของงดสัมภาษณ์กันแล้วกันเมื่อวานนี้ก็ชี้แจงไปหมดแล้ว
ส่วนช่วงบ่ายหลวงพี่จะต้องออกไปกิจนิมนต์ข้างนอก อ่า ค่ะ
ก็ล่าสุดก็อย่างที่ทราบนะไปที่สองโยคีเขาอยู่ไปเดินทุดงตรงนั้นนะครับ
ส่วนเรื่องสติ๊กเกอร์วัดท่าไม้นะครับ เราถามพระที่วัดเนี่ย
พระท่านบอกว่าตอนนี้ที่วัดเนี่ยก็คือเนี่ยฮะเห็นไหมอย่างเงี้ย
คือปกติที่วัดเนี่ยมีสติ๊กเกอร์แจกให้ฟรีอยู่แล้วค่ะอ่า
ใครมาทำบุญก็ไปรับได้ที่หอวัตถุมงคล หรือหากอยากร่วมทำบุญก็ร่วมทำบุญได้
เรื่องทำบุญเนี่ยตรงนี้แล้วแต่ศรัทธาหย่อนปัจจัยลงในตู้บริจาคไม่ได้บูชา
ไม่ได้ขายอะไรทั้งสิ้นเรื่องของสติ๊กเกอร์
นี่ฮะเขาจะมีกล่องแบบนี้เลยนะครับ
ยืนยันว่าทางวัดเนี่ยไม่ได้ขายหรือว่าไม่ได้บอกว่าโอ้โหจะต้องเอาไปติดท้ายรถกัน
เอาไปติดตรงนู้นตรงนี้ไม่ใช่เลยนะครับ
ถามว่าเอาแล้วทำขึ้นมาทำไมนะสาเหตุคืออะไรยังไง
สติ๊กเกอร์วัดท่าไม้ เหตุผลของการทำสติ๊กเกอร์ติดรถให้เนี่ย
ก็คือหลวงพี่อุเทรนจ้าวัดวัดท่าไม้เนี่ย
ท่านเคยให้ข้อมูลเอาไว้ด้วยก่อนหน้านี้นะฮะ
เพราะคนติดกันเยอะมากก็เนื่องจากอย่างนี้
คือมีลูกศิษย์เนี่ยที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่หลายที่
แล้วมาวัดครั้งแรกมาวัดไม่ถูกบางทีเข้าวัดเนี่ยเข้าไม่ถูก
ไม่รู้จะเข้าทางไหนอะไรยังไงหรือว่าแบบโอ้โห
มันไม่สะดวกเลยหลงทางอะไรก็มีเนี่ยก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่า
สติ๊กเกอร์ติดรถให้เวลาญาติโยมที่อื่นเขาเห็น
รถติดสติ๊กเกอร์วัดท่าไม้แล้วผ่านมาแถวนี้กระทุ่มแบนสมุทรสาคร
จะได้บอกกันถูกว่าอ๋อนี่ลูกศิษย์วัดท่าไม้
ซ้ายเลี้ยวขวาเข้าทางนู้นทางนี้จะได้ไม่หลงทางอะไรประมาณอย่างนั้น
อีกเหตุผลหนึ่งก็คืออยากให้ลูกศิษย์ที่เห็นสติ๊กเกอร์
จะได้รู้ว่าอ๋อสิทธิ์วัดเดียวกัน
ไม่เบียดไม่แซงกัน ขับรถจะได้ไม่แบบไปปาด ค่ะ
ไม่ไปโมโหกัน อ่าใช่ไหม ได้มีน้ำใจต่อกัน
สมมุติแบบเนี่ยติดกันแบบเยอะเลย
พอเห็นอุ้ยอ๋อลูกศิษย์วัดท่าไม้เหมือนกันจะได้ใจเย็นกัน
อันนี้เป็นกุศโลบายประมาณอย่างนี้จะได้สามัคคีกัน
มีเมตตากันรักกัน ทีนี้เราไปเห็นอาจารย์ออส ค่ะ
อาจารย์ออสนะฮะรองศาสตราจารย์ดรวิราชัยพุทธวงศ์นะฮะ
อาจารย์จากมเกษตรนะฮะวันนี้ท่านโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว
วัดท่าไม้ เอ๊ะจะติดหรือจะลอกคุณเขียนมาสอน
ไม่แน่ใจเลยค่ะ ค่ะ เราก็ไม่แน่ใจ
ก็เลยโทรไปหาอาจารย์ออส อาจารย์ออส
หัวเราะนี่อย่างนี้เลย แล้วคืออะไรคะ
อย่างนี้เลย แล้วบอกว่าไปคิดกันเอาเองแล้วกัน
อาจารย์ออสบอกไปคิดกันเอาเองก็แล้วกันว่าอาจารย์ออสเนี่ยจะติดหรือจะลอก
นี่นะฮะส่วนประเด็นคนในพื้นที่เนี่ยนะครับ
เรื่องการทำบุญที่วัดท่าไม้ ชาวบ้านเขาก็ไปทำบุญกันนั่นแหละ
ค่ะ อ่าจากต่างถิ่นก็มาเยอะ อ่าหรือญาติโยมบางท่าน ค่ะ
ท่านก็ บอกว่าก็วัดแถวสมุทรสาครก็วัดเยอะ
ก็แล้วแต่ใครสะดวกไปวัดไหนอย่างไร อันนี้ก็เลยเอาเรื่อง สติ๊กเกอร์มาฝาก อืมแต่ก็
ใช่มันมีคนดังก็โพสต์ค่ะพี่อุ๋ยในโลกโซเชียลนะคะ
พี่ก็ใจร้อนเกินไปแฮชแท็กเอาแอลกอฮอลล้างด้วยนะกระจกจะได้ใส
แฮชแท็ก งายลอกกันสนุกเลยวันนี้แฮชแท็กน้ำยาพร้อมใจพร้อมเราลอก
ได้ เป็นภาพ แบบนี้แล้วก็มีข้อความแบบนี้ คุณวันอยู่บำรุงค่ะก็โพสต์ข้อความสั้นๆ อืม
ผมก็ไม่ทราบ หรืออาจจะไม่เยอะก็ได้ ใช่ค่ะ อืมก็บางส่วนหรือยังไงก็แล้วแต่แล้วแต่ส่วนบุคคล อะไว้